เด็กอายุสิบสองจะไปซื้อทองให้แม่

แพงนะแต่กำเงินไปพันสองอะจะซื้อได้เปล่า
ตัวนั้นสองสลึงครับ

ใช่เราเรามีเท่าไหร่นะ
อันนี้ซื้อให้ใคร ซื้อให้แม่ให้

เป็นแหวน ศูนย์จุดสี่ กรัมครับ อันนี้ได้ไปเพิ่มตะขอมาหรือเปล่า อันนี้พี่ลดให้เหลือ หนึ่งพันถ้วน
เราก็จะเอาเงินไปซื้อขนมได้อีก เราชอบลายไหน เอาอันนี้ครับ เอาอันนี้เนาะ
ลูกเอ้ย ใจฟูเลย เลี้ยงลูกยังไงคุณแม่ชื่นชมไปถึงคุณแม่ด้วยนะเนี่ย
น่ารักมากเลยอะค่ะนี่แหละคุณผู้ชมพนักงานของร้านทองแห่งหนึ่ง
มหาสารคามเนี่ยถ่ายคลิปนี้ไว้นะคะหนุ่มน้อยคนนี้วัยสิบสองขวบเท่านั้น
เดินตรงมาที่เนี่ยตู้โชว์ทองแล้วพยายามจะถามจริงน้องอยากได้กำไรข้อมือทองคำเนี่ย
เอาไปให้แม่ สักประมาณสองสลึงอ้าวราคามันหมื่นกว่าบาทอะ
พอรู้ราคาปุ๊บหน้าถอดสีเลยอะค่ะทำยังไงต่อดีพี่พนักงานคนเดิมก็
สองร้อยสิบบาทถ้วนครับ น้องคิดในใจแล้วแหละว่าเงินไม่พอก็พยายามถามต่อ
ผมมีเท่านี้ผมจะซื้ออะไรให้แม่ผมได้บ้างครับ
มีไหม ร้านนี้มีไหม มีไหม

เอ้าจริงราคา

เหลือค่าขนมเอาไปทานขนมได้อีกสองร้อยกับสิบบาท
จ่ายเงินเรียบร้อยเสร็จปุ๊บน้องก็นี่ไง
เดี๋ยวก็รับของออกไปเลยนะคะ

คลิปนี้ถูกแชร์ไปไม่นานคนดูกว่าห้าล้านแล้วนะ
โอ้โห มันดีต่อใจ จริง เออมันดี ต่อใจจริงๆ มันดีต่อใจ อะ

คุณแม่เลี้ยงลูกยังไงถึงแบบได้น่ารัก
แบบรู้จักกระตันยูรุคุณแบบนี้
แต่ถ้าคุณแม่หลายท่านนะเห็นคลิปนี้
หันขวับไปถามลูกเองให้อะไรแม่บ้าง เออน่าจะมี

น่าจะมีอยู่บ้าง เอาเหอะมูลค่าไม่สำคัญแล้ว
มันสำคัญคือมันมีมูลค่าทางจิตใจ

เห็นถึงความตั้งใจเลือกด้วยนะของน้องเขานะ